เรื่องที่เขาแชร์กันว่าผมเป็นผู้ต้องหามีข้อความว่ามึงโดนมึงโดนอะไรประมาณเนี้ย
โพสต์ในลักษณะที่บอกว่าเราเป็นคนร้ายที่ไปชิงทองเลย
ใช่ครับเป็นรูปอ่าทะเบียนราษฎร์แล้วก็รูปหน้าเฟซผม
ไม่มี ครับ ก็จะมีแบบมึงโดน ขึ้น แคปชั่นว่าอะไร
เอาตัวอย่างมาไหมมี ตัวอย่างไหมเออ เปิดได้ก็เปิด อ่า พอมีบ้างครับ โชว์โชว์หน่อยได้ไหม
อันนี้ที่แฟนส่งมาให้ใช่ไหม ใช่ครับ

ยังเพราะว่าผมลาเข้ามาไงเพื่อมาชี้แจงตรงนี้ ครับ เริ่มโดนทักเริ่ม
ตอนเย็นเลย ตอนช่วงเลิกงานแล้ว
ผมเป็นพนักงานบริษัท เลิกงานแล้วห้าโมงไปแล้ว
ผมก็เลยรีบกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปโรงพักแจ้งความเลย
อยากบอกอะไรสังคมไหมถ้าเกิดว่าเขาได้รับข้อมูลข่าวสาร
บอกเลยว่า ทุกวันนี้มันอันตรายมาก
ถามว่าดีไหมดีบางอย่างดีบางส่วน

แต่ถ้าผิดพลาดมาก็คือ ผมผมเอาถึงต้นตอแน่นอน
ผมบอกเลย พร้อมเราพร้อมที่จะดำเนินคดีกับคนที่แชร์ทุกคน

ก็มี มีเยอะอยู่ครับ ที่เตรียมมา

แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนเขาแชร์ไปแล้วเขาพอเขารู้ข้อมูลข่าวสารตรงเนี้ยเขาลบออก ก็ ครับ ก็
ก็ตามตามที่มันไอ้นี่อยู่แล้วตามที่มันโชว์หน้าเฟซอยู่แล้วเพราะผมแคปไปหมดแล้ว
ถ้าเขาไม่รู้เกิดมีการมาขอโทษหรืออะไรเรามีให้อภัยเขาได้ไหมหรือยังไง
ผมว่าเรื่องนี้ผมอยากให้เป็นบทเรียนมากดีกว่า อยากให้มันอยากให้มันเห็นเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่า
อืม คือลักษณะ เป็นสิ่งที่เราว่านะครับที่ ไหนคะพี่ที่ ก็ ตัวผมเนี่ย ผมตกใจ แล้วก็แบบ
หวั่นๆอะไรประมาณเนี้ย ก็กลัวจะเป็นแพะแล้วก็ทางบ้านทางอะไร อืม
ครอบครัวผมเนี่ยก็จะแบบไม่ไม่แอนตี้เรื่องพวกนี้มากเลยไง
คุณถาปนนท์ใช่ไหมชื่อเป็นอดีตเป็นทหาร ครับ เอ่อผมลาออกมาดีกว่า
ไม่อยากไม่อยากเอาทางนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องดีกว่า ครับ
คือนักผมเป็นพลเรือนเต็มตัว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมที่จะตกเป็นผู้ต้อง ไม่
มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลย ไม่มีชื่อไม่เคยขอ พี่มีปืนไหมคะปกติ ไม่มี
ตอนนี้เราอาศัยอยู่ที่ไหนครับ บ้านตัวเองไม่ได้ในค่ายทหาร อ่าบ้านตัวเองครับ ครับผม
ไม่ใช่ครับ ประมาณหกกิโลครับบ้านอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุใช่ไหม
คือจุดที่คิดว่าจะทำให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องถูกเข้ามาโพสต์ได้นี่ก็คือเหตุการณ์เดียว
ใช่ครับก็คือเรื่องรูปเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องเป็นหน้าแชร์ Facebook อะไรมาประมาณนี้ครับ
ก็คือวันที่เราเข้าไปดูในจุดเกิดเหตุเท่านั้นเอง เออใช่ครับ ไปยืนอยู่ตรงไหนอะถึงผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งตรงนั้นตอนนั้นน่ะเขากั้นแล้วเขา กั้นเทปแล้วครับ อ๋อ อ๋อ ในในที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมในห้างตัว ใช่ครับ ใช่ครับ มีตำรวจมาพูดคุยสอบถามมา ตามหา ตามไม่มี ไม่มี ครับ ไม่มีเลย ในชุมชนละแวกมีเพื่อนบ้านหรือมีใครที่รู้จักเนี่ยถูก ติดต่อหรือ เข้าไปหาไม่มี ไม่มีครับไม่มี ปกติครับใช้วิธีปกติเลย คือมันเป็นเหมือนกับวงในของส่วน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
ครับ พวกแชร์พวกอะไรพวกเนี้ย ค่ะ เขามีการโพสต์ว่ายังไงบ้างนะคะที่เรา

สิบสี่ ครับผม เราเรามีเขียนด่า

มึงเออโดนมึงโดนอะไรประมาณเนี้ย อ่า ข้อ

ประมาณเนี้ย แล้วเอ่อเราอยู่ใกล้ที่
คือช่วงที่เกิดเหตุ ถ้าผมได้กล้องจาก สปตท่าหินเนี่ย
ผมจะส่งแฟนประมาณสองทุ่มสี่สิบครับผมรถเข้ามาประมาณนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผมจะส่งอ่าผมก็ขับรถกลับบ้านเลย
แต่ระหว่างทางเนี่ยผมจะเห็นรถกู้ภัยวิ่งกันอยู่
ก็คือวันเกิดเหตุเราได้ไปที่เกิดเหตุด้วย ใช่ครับ
ผมยังถ่ายรูปให้แฟนดูอยู่เลยประมาณสองทุ่มห้าสิบเก้า
ที่ในเวลาที่ Facebook มันขึ้นนะ อือฮึ อืมแต่ก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องครับผม

ครับผมเต็มเต็มตัวเลย

ไม่มีเพราะเมื่อวานนี้ผมยังไปแจ้งความอยู่เลย เมื่อวานไปแจ้งความที่ไหนเรื่องอะไร ที่สภ.เมืองลพบุรีครับว่ามีการแชร์เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น
ไปกี่โมงฮะที่ไปแจ้ง อ่าประมาณห้าโมงหน่อยๆครับห้าโมงเย็นครับผม
หลังจากที่ผมบอกว่าจะไปแจ้งความพ่อก็เลยตามไป
แยกย้ายกลับบ้าน พอแยกกลับบ้านปุ๊บอาก็โทรมาป้าก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยว่ามึงเป็นยังไงอะไร
ไง นี่ของเราเนี่ยเป็นรายที่สองละรายแรกเนี่ยเป็นอดีตผู้ต้องหาที่เคย ไปปล้น ครับ
ของเรานี่ก็เป็นรายที่สอง เป็นอดีตทหารที่เขาแชร์แช ครับ
เป็นบุคคลบนเรือ ดีกว่าครับ ครับ บุคคลบนเรือนะ แล้วมันอาจจะมีรายที่สามที่สี่มาตรงนี้เรา
รู้สึกยังไง ก็ผมก็อยากให้ผมก็อยากรู้ว่าอยากให้ตำรวจ
ข้อเท็จจริง ใช่ใช่ครับมันเป็น ยังไง ผมว่าไม่เกินฝีมือ จับจับคนร้ายได้เร็ว ใช่ไหมอืม
ตำรวจบ้านเราแน่นอน อืม อืม ตอนนี้
มาแล้ว ถามว่าวิเคราะห์เหรอครับก็ ใช้อาวุธได้ดี
เท่าที่ผมดูคลิปบ่อยๆดูคลิปประจำนะ ครับ
เพราะผมชอบดูคลิปพวกนี้อยู่ไง เขาใช้วุฒิได้ดีแล้ว อืม
เรื่องการเดินการอะไรพวกนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรมายังไง
ผมจะเน้นดูการใช้อาวุธมากกว่า แล้วก็อาวุธที่เขาใช้
โอเคครับ
ไม่น่าจะเป็นการต้องกอเหตุอย่างเดียว

โปรดติดตามตอนต่อไป